เข้าวัดดีกว่าฟังเทศฟังธรรม
ไปดูพระท่านนี้ครับโอ้โหให้พรซะจังหวะดีจริงๆเลยครับ
สัพพะโลกสัพพะโลกสัพพะไฟสัพพะเคราะห์เสนียดจันไร
วิวันชัยเยสภะทานังสภะลาภังภะวันตุเม
สาภาธุสาภาคอร์สาภาโรคสาภาภัยสาภาคอร์สาเหรียจันรายอภิวัณฑ์ชะเย้เฮ้เฮ้
ผมจะบาปไหมเนี่ย

ก็เล่นมาแบบนี้เราจะให้พูดยังไง
รู้สึกแบบคันไหมคันนะที่ศีรษะ

ดิฉันว่าน่าจะอย่างหลัง ค่ะ สาธุก่อน
ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้มีเจตนาอันใดทั้งสิ้น
ความรู้สึกเราอยากจะทำให้คุณผู้ชมมีรอยยิ้มในยามเช้า
ด้วยความบริสุทธิ์ใจหาได้มีการลบหลู่ใดทั้งนั้น
แต่ทำนองหลวงพี่เขาแบบแปลกนะ

เออถูกต้องสะดุดหูเลย

เออแล้วทีนี้เรื่องของเรื่องคลิปนี้เนี่ยนะฮะ
เราไปเห็นมาแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดู
เผื่อบางคนมีประสบการณ์แบบนี้ว่าได้ฟังเสียงกัน
ห้องสวดมนต์ของพระบางท่านก็จะมีลักษณะแบบนี้
คือแต่ละท่านเนี่ยจะมีจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์
ไม่เหมือนกันนะ ก็จริง เหมือนเป็นการย้ำสัพพะเคราะห์สัพพะเคราะห์ บทสวดสำเนียงต่างๆ
ต้องไปแล้ว จังหวะก็จะมาแล้วนะเออสนุกสนานกันไป มือคุณเริ่มได้แล้ว